คุณผู้ชมช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องร้องเรียนหน่อยนะคะ
สำหรับกรณีเหตุไฟไหม้ตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเทียบเรือแหลมชะบังค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีตอนนี้มีชาวบ้านมาร้องทุกข์กว่า แปดร้อย คนแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องของละอองสารเคมีที่มันติดรถค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้ว

ทยอยนำเอกสารหลักฐานไปลงทะเบียนร้องทุกข์ที่ศูนย์บริการผู้ประสบภัย
สำนักงานเทศบาลนครแหลมชะบัง
เพราะว่าสารเคมีในตู้คอนเทนเนอร์ที่ไฟไหม้
มันฟุ้งกระจายไปไกลในรัศมี สิบห้า กิโลเมตรค่ะ
เรื่องต้นมีรายงานมาว่าผู้ร้องทุกข์เนี่ยมีมากถึงแปดร้อยรายแล้ว
ส่วนใหญ่ก็คือได้รับผลกระทบเรื่องของรถยนต์นี่แหละค่ะ

มันได้รับความเสียหายจากละอองสารเคมีค่ะ
ซึ่งตอนนี้ศูนย์บริการผู้ประสบภัยก็ได้รวบรวมรายชื่อ
ให้สำนักงานท่าเรือแหลมชะบังกำหนดแนวทางการช่วยเหลือแล้วนะคะ